เอามาดูเรื่องราวในโซเชียลครับคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ ฮะ

ออกมาจากห้องน้ำเดินออกไปเป็นห้องน้ำในห้างนะ

ลืมมือถือไว้กลับไปดูที่ห้องน้ำ
เจอครับเจอแต่ห้องน้ำไม่เจอมือถือ
ก็เลยสงสัยเฮ้ยมันต้องเป็นคนที่เข้าต่อจากเธอแน่เลย
ไปถามผู้หญิงคนนั้นใช่หรือเปล่าคุณเอาไปหรือเปล่า
เฮ้ยมันไม่ง่ายอะสิต้องร้อนถึงตำรวจมาเป็นคนกลางฮะ

ปรากฏว่าผู้หญิงเสื้อขาวเขาบอกว่าไม่อะค่ะ
อ้าวทำไมถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เป็นของเรา
เราก็ต้องปลดล็อกหน้าจอได้สิแสดงความบริสุทธิ์ใจไง
ใช่ไหมพี่น้ำแข็งถ้าเราถูกกล่าวหา

ว่านี่คือมือถือเราเราไม่ได้ขโมยมา
แต่ปรากฏเธอไม่ เธอไม่ยอมปลดล็อกหน้าจอให้
ตำรวจเองก็ทำหน้าที่เป็นคนกลางนะ
ตอนแรกก็บอกให้ผู้เสียหายนะดูเลยน้อง
ดูจะได้สบายใจว่ามีมือถือของน้องหรือเปล่า
แต่ทีนี้เจ้าของมือถือตัวจริงเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันมีอยู่นี่

เขาไม่ทำเขาไม่ปลดล็อกให้ครับ

เป็นห้องน้ำในห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเซา
แต่ไม่ได้บอกนะว่าวันเวลาเกิดเหตุเมื่อไหร่
แต่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วเจ้าของมือถือก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้แหละ
เอาไปก็เป็นคนที่เข้าห้องน้ำต่อจากเธอไง
พอไปถามอ้าวอีกฝ่ายดูมีพิรุษ

แล้วก็เป็นเหตุการณ์ดังคลิปนี้เลยครับ
พยายามจะกลบเกลื่อนด้วยนะโวยวายกลบเกลื่อนไง
เออโวยวายกบเกินบอกเนี่ยต้องไปทำธุระ
หนูต้องไปทำธุระนะอ้างว่าโทรศัพท์มันปลดล็อกไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ไปแจ้งตามหาเจ้าของครับ
พอถูกเค้นหนักเค้นหนักผู้หญิงคนนี้โวยวายขึ้นมึงขึ้นกูด้วย
เออผลักอกตำรวจด้วยโอ้โหหนักเลย
สุดท้ายตำรวจพาไปคุมสงบสติอารมณ์ฮะ
แล้วก็สอบสวนเพื่อจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
เพราะว่าพิสูจน์ได้แล้วว่านั่นคือมือถือของคนอื่น

แล้วตอนแรกยังบอกเลยของหนูค่ะของหนูค่ะ
เสียงแข็งเลย ครับ ใจมาก